ติดตามความคืบหน้าคดีที่หญิงวัยเจ็ดสิบสองปีคนหนึ่ง

เพื่อต้องการให้แพทย์ร้อยใหม่ยกระชับใบหน้า
แต่หลังจากที่แพทย์ฉีดยาชาให้นะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในคลินิกแห่งหนึ่ง

ตำรวจสนบางทองหลางได้รับแจ้งเหตุ
หญิงวัย เจ็ดสิบสอง ปีเสียชีวิตปริศนา
คาเตียงประกอบเวชกรรมของคลินิกเสริมความงาม
พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญ
ผู้กำกับสนวังทองหลางกล่าวว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ผู้ตายรายนี้เคยเข้ารับการบริการเสริมความงาม
หรือร้อยไหมกับคลินิกอีกแห่งหนึ่งของแพทย์คนนี้
ที่เปิดอย่างถูกต้องเมื่อ หก ปีที่แล้ว
กระทั่งเมื่อวานนี้ได้เข้าทำการศัลยกรรม
ร้อยไหมที่คลินิกอีกแห่งของแพทย์รายนี้

จากคำให้การของนายแพทย์เจ้าของคลินิกบอกว่า
เริ่มจากแปะยาชาให้ผู้ตาย
เมื่อพบว่าไม่มีอาการแพ้
ผ่านไปประมาณห้านาที
พยาบาลแจ้งว่าคนไข้มีอาการผิดปกติ
ความดันต่ำและปากเขียว

และแจ้งโรงพยาบาลใกล้เคียง

กระทั่งเสียชีวิตในที่สุด
มีการนวดในช่วงแรกนะครับ
อยู่ในขั้นตอนของการร้อยไหมเนี่ย

ก็มีการทดสอบแล้วว่ายาได้ผลแล้ว
ก็ถึงหมอก็เลยมาฉีดยานะครับ
ประมาณสักหลังจากนั้นฉีดยาเสร็จเนี่ย

จากทาง ผู้ช่วยที่อยู่ในห้องนั้นอยู่นะครับ
ว่าทางผู้ เสียชีวิตเนี่ย
มีอาการผิดปกตินะครับ

ประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับ
ให้มาช่วยอีกทีหนึ่ง นะครับ

เจ้าของคลินิกมีใบประกอบโรคศิลป์
แต่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาล
พนักงานสอบสวนได้เรียกเจ้าของคลินิก

ประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
อัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี

ส่วนข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต
ต้องสอบสวนรายละเอียดอีกครั้ง
ทั้งเรื่องบุคลากรในสถานความงาม
ตัวยา ผลิตภัณฑ์

และเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข

ยังไม่ได้มีการขออนุญาต
ในเรื่องการประกอบกิจการสถานพยาบาล
วันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับจะแจ้งข้อกล่าวหา

เดี๋ยวขอรวบรวมพยาฐานต่อเนื่องอีกสักครู่
เพราะว่ามีรายละเอียดที่เพิ่มเติมอีกหลายประเด็น

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวกำลังตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เชื่อมโยงอีกทีหนึ่งฮะ
ขณะที่ผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตว่า
เกิดจากตับแตกและพบว่ามีซี่โครงหัก
ส่วนสารอื่นที่พบภายในร่างกาย
ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
กรณีที่ตับแตกและซี่โครงหักนั้น ต้องตรวจสอบสาเหตุอีกครั้งว่าเกิดจากการปั๊มหัวใจหรือไม่
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตญาติได้เข้าติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีกับเจ้าของคลินิกให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนสน.วังทองหลาง
ซึ่งทางญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต